แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหัวใจเขาเป็นสีชมพูฟรุ้งฟริ้งมากเลย
กระแสดราม่าค่อนข้างเยอะหลายคนทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ
ในเรื่องของกระแสแฟนคลับไม่ปลื้มบ้างล่ะ
มารีบอกเลยว่าน้อมรับแล้วก็ฟังทุกความเห็นค่ะ
เข้าใจเลยว่าต้นเหตุเนี่ยมันมาจากที่บรรดาแฟนคลับของคุณกันเนี่ยนะคะ

ก่อนจะบอกว่าเห็นฝ่ายชายเนี่ยเครียดกับข่าวอยู่เหมือนกันค่ะ
ก็เป็นห่วงแล้วก็บอกด้วยว่าที่การพูดเอาไว้ว่า

จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังมารีกันหน่อยดีกว่า

รับฟังอันไหนที่เรารู้สึกว่าเออมีเหตุผลอะไรอย่างนี้เราควรจะเก็บมาคิดแล้วก็ค่อยใส่ใจตรงนั้น
แต่ว่าถ้าอันไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเกินเหตุหรือว่ามันเป็นความคิดเห็นที่ไม่ค่อยเหมาะสม

ต้นเหตุทั้งหมดจริงมันมาจากความที่เขารักแฟนคลับเขามากจริง
บางทีแบบอาจจะแบบเออไม่ทันได้คิด
มันมีผลกระทบในกับความรู้สึกของเราในแง่ที่เราก็เป็นห่วงเขา

คือถ้า นิดนึงขอเบรกนิดนึงขออนุญาตไปถ่ายรูปแป๊บนึงนะครับขออนุญาตนะขอโทษขอโทษ
คือมีช็อต พี อาร์ ดึงจะไปถ่ายรูป
คือพี่อารีบไปไหนกำลังจะได้
แต่นี่แหละชีวิตนักข่าวคุณผู้ชมก็ตามนั้นแหละ
รอดูว่าจะเมื่อไหร่จะมาตอบว่าสองปีแต่งหรือเปล่านะคะ